คนไทยที่วันนี้กลับถึงบ้าน หนึ่งร้อยสามสิบ คน
แต่ละคนก็อยู่ในพื้นที่ที่อันตรายแตกต่างกันออกไปเนี่ยนะคะ
มีอยู่คนนึงนะคะเขาบอกว่าตอนที่เขาอยู่ที่อิสราเอล
ที่ที่เขามาเนี่ยก็คืออยู่ห่างจากฉนวนกาซ่าสามกิโลเท่านั้นเองคุณกาย
แล้วตอนที่เขาออกมาตอนที่นั่งรถบัสออกจากพื้นที่

ว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างตอนที่ถูกโจมตีนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้ไปพร้อมกันค่ะ
นี่คือภาพที่คุณภูมิเนี่ยได้บันทึกเอาไว้ตอนที่อยู่บนรถบัสนะคะ
แล้วคุณผู้ชมดูระหว่างทางเนี่ยรถแต่ละคันคือถูกโจมตี
รถคันสีขาวที่เปิดไฟกระพริบเมื่อสักครู่นี้

เนี่ยคุณภูมิก็บันทึกแล้วเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกคนตายเกินกลาดเลย
นี่คือที่ที่เขาออกมาค่ะจากพื้นที่นี้เนี่ยโดนโจมตีเนี่ยเห็นไหมคะ
รถแต่ละคันกระจัดกระจายถูกโจมตีไปทั่วเลย
ห่างจากฉนวนกาซ่า สาม กิโลเมตรนะคะ
แล้วคุณภูมิเนี่ยบอกว่าเพิ่งไปทำงานได้แค่สองเดือนเท่านั้นเองนะคะ
ระหว่างอบพยพก็มีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่นะคะ
เขาเองที่รอดชีวิตได้หลบอยู่ในห้องหลบภัยหนึ่งวัน
มีกลุ่มฮามาสพยายามบุกเข้ามา แต่โชคดีอะตอนที่ตอนนั้นที่กลุ่มฮามาสบุกเข้ามา ทหารอิสราเอลก็เข้าเริ่มเข้ามาพอดี นะคะโรยตัวมาจากเครื่องบิน ครับ
แล้วไล่ยิงคืนเพราะฉะนั้นคนไทยที่หลบอยู่ด้วยกันสิบสี่คน
ก็เลยรอดตายอย่างหุดหวิดค่ะ
เขาก็ยิงเข้ามายิงเข้ามาแต่มันค่อนข้างที่จะหนานะครับ
ก็ใช้เวลาทำลายยาก
แล้วก็ช่วงนั้นนะครับรู้สึกว่าจะมีทหารอิสราเอลเข้ามาช่วย
ทหารอิสราเอลที่เข้ามาช่วยผมก็น่าจะเป็นน่าจะเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับ

แต่ภาพที่เราได้เห็นเนี่ยทำให้รู้เลยนะคะ
ว่าสถานการณ์มันเลวร้ายมากจริงนะคะ

คุณวุฒิพงศ์จันนรงค์ถ่ายเก็บเอาไว้นะคะ
ส่งให้กับคุณเมตตาจันนรงค์
แล้วก็คุณสุมิตรพันพรมแม่กับน้าดู
เป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มฮามาสตอนที่บุกเข้ามาโจมตีแรกอะค่ะ
แม่กับน้าเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวแล้วเล่า
บอกลูกชายไปทำงานที่สวนมะเขือเทศได้สองปีแล้วนะคะ
แล้ววันนั้นกลุ่มฮามัสจะพังประตูเข้ามาในแคมป์

ต้องซ่อนตัวอยู่ในแคมป์ประมาณสองวัน

ก็ทำให้ทุกคนที่อยู่ในนั้นปลอดภัยก็ติดต่อกลับมาที่บ้าน

เพราะว่าสถานการณ์มันอันตรายจริงนะคะ
ขณะที่คุณอนันต์คำพานางค่ะ
เป็นชาวจังหวัดหนองคายเพิ่งกลับมา
ก็เอาคลิปมาให้ผู้สื่อข่าวดูเช่นกันนะคะ
แล้วจู่จรวดยิงเข้ามาค่ะ

เนี่ยให้คุณผู้ชมได้ดูคือแต่ละคนเนี่ยก็ผ่านนาทีเป็นนาทีตาย

เลยคืออยู่ในสถานการณ์สงครามมันเป็นแบบนี้เลยนะคะเนี่ยต้องหลบจรวดกันนะคะ
ลงลงลงลงลง ลงลงลงลง ลงลง คือว่า มันยิงซ้อนกันไหม พูดอะเตรียมเลยพูดอะ เป็นรอยอยู่แล้ว เออ สิบลูกกูเด้ มาแล้ว เนี่ยค่ะ
โอ้โหยิงมาแบบเป็นชุดอะนะครับ น่าจะเป็นช่วงแรกๆใช่ไหมคะที่ที่ยิงมากระหน่ำแบบนี้
คือวันที่เจ็ดตุลาคม ใช่เนี่ยค่ะแล้วแรงงานไทยก็พยายามหลบหนีกันนะคะ
มีการกราดยิงตัวเองก็เข้าไปหลบอยู่ในห้อง
หิวก็ต้องรอเอาปลอดภัยไว้ก่อน
พอรอจังหวะได้แล้วถึงออกมาหาอะไรกิน
ก็บอกว่ากลัวมากแล้วตัวเองก็เพิ่งมาทำงานที่อิสราเอลได้แค่สี่เดือนเท่านั้นเอง
ก็เจอสงครามแบบนี้แล้วนะคะ
มีเพื่อนบาดเจ็บเล็กน้อยจากการหลบหนีเหมือนกัน
แต่ว่าทุกคนก็ปลอดภัยดีแล้ววันนี้ก็กลับถึงประเทศไทยแล้วค่ะ

คุณผู้ชมครับมีแรงงานไทยอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ
ที่เขาเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยวันนี้เล่าให้ฟังนะ
คือมีอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องไปอยู่ในบริเวณหลุมหลบภัย สอง ค่ะ
วันสองคืนน้ำไฟไม่มีพอวันที่สามอยู่ไม่ไหวแล้วฮะ
ออกมาแล้วก็มาให้ทหารอิสราเอลนั้นช่วยเหลือนะครับ
คุณรัชพลเบ้าชัยคุณผู้ชมครับคนที่ผมบอกนะฮะ
แรงงานไทยเป็นคนหนองบัวลำพูครับเดินทางกลับมาในวันนี้นะ
มีการโชว์พระเครื่องนะครับมีตะกรุดครับติดตัวตลอดเวลานะครับ
เขามั่นใจเลยว่าส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งนะเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ทำให้เขาปลอดภัยจนได้กลับบ้านนี่นะฮะนี่ให้ผู้สื่อข่าวดูนะครับ
คือคุณรัชพลท่านนี้บอกว่านาทีหนีตายจากสถานการณ์สู้รบที่อิสราเอล
คือต้องไปซ่อนอยู่ในบริเวณหลุมหลบภัยครับถูกตัดน้ำไฟนานสองวันสองคืน
จนวันที่สามเนี่ยทนไม่ไหวแล้วครับคราวนี้หนีออกมาตอนสักประมาณตีห้าครับ
เดินเท้าออกไปหาทหารครับท่ามกลางเสียงปืนเสียงระเบิดตลอดเวลานะ
คือวันที่สามมันก็ยังสดร้อนนะครับสำหรับเหตุการณ์นะครับ
มีการหมอบคลานเดินข้ามเขาบอกว่าจังหวะที่เดินข้ามนั้นเห็นร่างผู้เสียชีวิตอยู่ระหว่างทางนะ
แต่ก็ต้องทำใจเดินต่อไปนะครับในที่สุดครับได้รับการช่วยเหลือ
แล้วก็บอกได้ว่าจากนี้ไปคงไม่กลับไปทำงานที่นั่นอีกแล้วนะฮะ

ผมก็อยู่ในบอมอยู่ที่บังเกอร์เลยครับ
สองคืนมั้งแล้วก็เดินเท้าออกมาจากโน่นมาขึ้น รถบัสที่ที่หน้าโมชับใช่ไหม
เดินเท้าออกมาปีนค่อยเดินออกมา
ตอนนั้นไม่กลัวเหรอฮะที่เดินออกไปหรือว่ามันสงบแล้ว

ยังอยู่ทำงานที่นู่น ครับผม
คุณผู้ชมครับมีอีกท่านหนึ่งนะชื่อว่าคุณสุทธิพัฒน์ครับ
เป็นแรงงานไทยที่กลับมาวันนี้คนนี้ได้
รับบาดเจ็บที่บริเวณแขนนะครับเล่าว่าเขาอยู่ในพื้นที่สีแดงครับที่มีการสู้รบคือติดกับที่ฉนวนกาซาเลยนะครับ
ตอนที่มีการบุกยิงแคมป์คนงานเขากระโดดหนีออกจากหน้าต่างเพื่อเอาชีวิตรอด
และตอนที่กระโดดหนีนี่แหละเป็นสาเหตุทำให้แขนเขาเจ็บครับคือแขนไปโดนหน้าต่าง
หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมไปซ่อนตัวในป่าสามวันฮะสุดท้ายปลอดภัยจนกระทั่งนายจ้างครับ
พาอบพยพไปอยู่อีกที่หนึ่งตอนแรกโอ้โหดีใจนะเพื่อสุดท้ายหนีตายมาได้
ที่ไหนได้คุณผู้ชมครับนายจ้างกลับพามาทำงานอีกที่ครับ
แรงงานไทยก็เลยรวมตัวแล้วก็แจ้งความประสงค์นะบอกว่าอยากจะกลับบ้านแล้วนะครับไม่อยากจะทำงานที่นั่นแล้ว
จึงมีการติดต่อทางสถานทูตครับแล้วก็นั่งแท็กซี่หนีออกจากบริเวณนั้นมาที่สนามบินครับ
เดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อยฮะ

ก็ไป มือก็ไปโดน

เราไม่รู้เราคิดว่าเราหนีตายเอาชีวิตรอดไปได้ที่
ปลอดภัยดีแต่ว่าสุดท้ายเราก็ได้ไปทำงาน

แรงงานไทยที่หนีตายในสถานการณ์สู้รบนะครับบอกว่าแคมป์คนงานเนี่ย
ห่างจากฉนวนกาซ่า สาม กิโลเมตรนะเหมือน เคสที่พี่อ่านไปก่อนหน้านี้ เลยนะ ค่ะ ค่ะ
ที่ถูกใช่ตอนที่ถูกบุกเนี่ยไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนนะครับ
คือพอเห็นอีกทีหนึ่งฮามาสครับ ขับรถมาอาวุธครบมือเนี่ยมาประมาณเจ็ดสิบคนนะครับ
กราดยิงไม่พูดไม่จาครับยิงทั้งหมู่บ้านไม่สนว่าใครเป็นใคร
ทุกคนก็รีบไปหลบในบังเกอร์ตอนนั้นทำใจไว้หมดแล้วว่ายังไงเนี่ย
คงไม่รอดแต่ว่าสุดท้ายครับทหารก็มาช่วยไว้ทันจึงรอดชีวิตนะครับ
ส่วนที่มีข่าวลือว่ามีกลุ่มฮามาสเนี่ยบุกยิงคนงานตายยกแคมป์ หนึ่งร้อยเจ็ด คน
ยืนยันว่าไม่จริงครับตนไม่ตายมีสิบสี่คนที่รอดชีวิต
ยอดร้อยเจ็ดคนนั้นเป็นยอดผู้ที่อยู่ในแคมป์นะฮะที่เหลือทั้งหมดนะฮะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงดูฮะ สถานการณ์แท้ผมก็เห็นเขายิงกันภาคพื้นดินครับ มีรถปิกอัพ
รถมอไซค์ครับยิงน้ำไหลทางมายิงมีรถไฟผ่านมาเขายิงมันนะ เอามาปล่อยนะครับ อาพีจีเขาก็ยิงยืนยันอย่างนี้แหละครับยิงที่สิบสี่คนครับ ไอ้ได้กลับบ้านแล้วผมเซ็น ดีใจสุดๆครับได้ออกจากนั่นนะคือมันมันตายจะเกิดไหมครับ
ทุกคนคิดเหมือนเดียวกันเบอร์ครับตายเกิดไหม
เนี่ยโอ้โหฟังเรื่องเล่าจากผู้ที่ถึงบ้านแต่ละคนนะคะ
เฉียดตายกันทั้งนั้นเลยแล้วก็เจอสถานการณ์ที่น่ากลัวนะครับ
อยู่ในสงครามหลบอยู่กันทั้งนั้นเลยค่ะ
มีอีกหนึ่งคนนะคะคือวันนี้จะมีคนที่กลับมาล็อตนี้นะคะ
ซึ่งถือว่าอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้กับสถานที่เกิดเหตุมากนะคะ
ทยอยเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังอย่างคุณโชคชัยเนี่ยนะคะ
บอกว่าไปทำงานที่อิสราเอลเช่นเดียวกันแล้ววันนี้ก็ได้กลับมา
ทำสัญญาไปห้าปีนะคะสามเดือนแต่ว่าทำงานได้แค่เดือนหนึ่ง
ก็เกิดเหตุการณ์สู้รบซะแล้วนะคะ
เขาบอกว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยบุกเข้ามาตรงที่เขาทำงานอยู่ไม่ถึงสิบกิโลนะคะ
ซ่อนอยู่ในห้องสองวันเกือบตายคิดถึงพ่อแม่มากนะคะ
วันนี้ดีใจมากที่ได้กลับบ้านค่ะ
กาซ่าไม่ไม่ไม่ถึงสิบโลครับพี่ครับไม่ถึงสิบกิโล
มองก็เห็นชัดเลยครับเหตุการณ์เห็นทั้งหมด
แล้วก็นาทีที่กลุ่มฮามัดบุกเข้าไปที่แคมป์พวกผมมันจะเป็นลักษณะว่า
แคมป์พวกผมมันจะมีรั้วข้างหลังติดไว้ครับ
ซึ่งเขายิงกาดเข้าไปนาทีนั้นพวกผมได้แต่หลบอยู่ในห้องครับพี่
อยู่เงียบพูดถึงว่าถ้าอาวุธเขาครบมือเข้าไปได้ถึง
พวกผมก็ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้ไหมพี่
คืนวันที่เจ็ดคืนวันที่แปดนี่คือปิดไฟทั้งแคมป์ครับ
แล้วก็ล็อกห้องอยู่เงียบๆครับจงแล้วก็อัปเดตสถานการณ์กับทางข่าวอยู่เรื่อยๆครับ
เราต้องตามข่าวสองวันแรกนี่แทบไม่ได้นอนครับพี่
คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ว่าเรามาเจอสถานการณ์อะไรอย่างนี้ครับ
เหตุการณ์อะไรแบบนี้ครับพี่ นาทีมันคือนาทีชีวิตที่พูดยากครับพี่
มาถึงวันนี้ผมดีใจมากมากครับขอบคุณสื่อและทีมงานทุกท่านครับผม

ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ แล้วคุณผู้ชมอย่างที่บอกในเที่ยวบินนี้เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ คน
มีผู้หญิงมาด้วยมีเด็กมาด้วยผู้หญิงที่โดยสารมากับเครื่องบินลำนี้แล้วกลับบ้าน
ก็คือท่านนี้ค่ะคุณประพัฒน์นะคะคุณประพัฒน์ศรีสวัสดิ์เป็นชาวบึงกาล
เป็นหนึ่งในแรงงานนะคะไปทำงานที่นั่นแล้วกลับมาด้วยเหมือนกัน
คือเขาเพิ่งไปทำงานได้แค่ห้าเดือนเท่านั้นเธอบอกยังใช้หนี้ไม่หมดเลย
แต่ขอกลับก่อนเอาตัวรอดก่อนแล้วกันเพราะว่าแคมป์ที่อยู่เนี่ยติดฉนวนกาซ่าเลย
แล้ววันเกิดเหตุคือเจ็ดตุลาคมเนี่ยระเบิดตกลงแคมป์ข้างสองลูก
ก็มีการประกาศให้เข้าหลุมหลบภัยแล้วหลังจากนั้นระเบิดมาทุกทิศทางเลยนะคะ

เหมือนกับคนงานชายอะค่ะก็คืออยู่ทั้งวันทั้งคืน
ได้แต่นั่งมองกลุ่มฮามาสบินพารามอเตอร์

นะคะเธอกับเพื่อนผู้หญิงในแคมป์สองคนเนี่ย
ก็ผู้ชายอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นหลบกันอยู่ในแคมป์นี่แหละ
หมอบทั้งคลานคิดอย่างเดียวว่าต้องเอาชีวิตให้รอดค่ะ
ผู้หญิงโมฉันมีผู้หญิงสองคน ก็รอฟังรอฟังเขาประกาศ เขาประกาศภาคอากาศนะ ถ้าเขาประกาศปุ๊บก็คือวิ่งเข้าโดมอย่างเดียว
เหมือนผู้ชายไหมที่เขาให้ลุกก็ลุกให้หมอบก็หมอบในการหลบซ่อนต่างๆทำทุกอย่างเหมือนผู้ชาย ใช่ ใช่
นอนไม่หลับทั้งคืน ทั้งคืนเลยนอนไม่หลับนอนไม่ได้
ถ้าอยู่ตรงนั้นก็นอนไม่หลับ
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะก็ไปฟังคุณชิดนรงค์
อันนี้เป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพูทำงานอยู่เมืองมิสเตอร์คิม
จุดนี้คือต่อสู้กันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะระหว่างกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลนะคะ
เขาบอกว่าตอนที่กลุ่มฮามาสเข้ามากราดยิงในแคมป
อันนี้คือในแคมป์ที่เขาอยู่เลยนะ
ที่กลุ่มฮามาสเข้ามากราดยิงเนี่ยเขารีบเข้าไปในห้อง
แล้วล็อกประตูไว้แล้วซ่อนอยู่ใต้เตียง แล้วหูเนี่ยก็ได้ยินว่า ครับ
คือฮามาสเนี่ยมาแบบเหมือนมาเขย่าประตูพยายามจะดึงจะเข้ามาให้ได้
แต่เปิดประตูไม่ได้ตัวเองก็ยิ่งซ่อนอยู่ในนั้นนะคะ
ซ่อนอยู่อย่างนั้นไม่ออกมาเลยสองสามวันนะคะ
แล้วพอสังเกตว่าเหตุการณ์มันเริ่มเบาบางลง
ก็เลยตัดสินใจออกมาขอความช่วยเหลือเพราะคิดว่าโหถ้าหลบอยู่อย่างนั้นตลอด
ก็ตายเหมือนกันนะคะอยู่ในห้องก็ตายออกไปก็ตาย
อดใจแล้วถ้าตายก็ต้องตายสุดท้ายก็เลยออกมาขอความช่วยเหลือ
แล้วก็เจอทหารค่ะทางทางคุณณรงค์เนี่ยบอกเลยบอกว่าไม่กลับไปอีกแล้วค่ะ
มันได้มาบุกอยู่แคมป์อ้ายบ่ บุกไม่ครับเห็นลูกปืนมาก่อนครับ นี่ยิงเสียงปืนเลยห้องล็อกห้องนอนเลยปะนี่ ครับ มันมาเคาะมาอย่างบ่ เสียงดึงประตูอยู่ครับดึงประตูออกมา เข้าห้องมาได้ยินเสียงปืนแล้วก็คือว่าสรุปแล้วก็ว่าจะสิไต่ยังสิใส่กระต่ายคือว่านี่นะ
รีในห้องอย่างเดียวบออกมา ออกไปก็ตายอยู่ในห้องก็ตาย ครับสู้ตายแล้วเขาจะขึ้นมาที่
เนี่ยคุณผู้ชมครับพอทางแรงงานไทยเขาเดินทางกลับมานะแน่นอนนะครับคนที่ต้องดีใจมากที่สุดก็
คือคนในครอบครัวนะครับคุณผู้ชมครับเรามีภาพวินาทีที่คนในครอบ
บันบำราชนราดูนนะฮะที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
คุณนพโรธเนี่ยบอกว่าดีใจมากครับได้เจอครอบครัว
อยู่ที่นั่นมาปีนึงนะครับตอนเกิดเหตุนั้นไปหลบในบังเกอร์เล็ก
ไม่มีอากาศหายใจแล้วคือมันน้อยมากซ่อนอยู่ประมาณเกือบเกือบสิบชั่วโมงครับ
แล้วไม่ใช่อยู่คนเดียวนะมีคนงานสิบกว่าคนครับ ค่ะ
ฮามาสพยายามจะเปิดประตูเข้ามาก็ช่วยกันดึงประตูเอาไว้
ถ้าวันนั้นฮามาสเข้ามาได้เนี่ยตัวเองคงไม่มีชีวิตรอด
กลับมาเจอหน้าครอบครัวนะครับหากสถานการณ์สงบลงจะกลับไปทำงานอีกครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
หาเขาตั้งแต่ในโนมบอกว่าไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดหรือเปล่า
ครับเพราะว่าเขาเข้ามาในที่บูธผมได้ไงครับ ว่าพอดีเขาเปิด
มีคนในหมู่บ้านเขาเปิดประตูมาแล้วพอนะเขาดักยิงคนในหมู่บ้านตายแล้วเขาก็เข้ามาเลย
รอดูสถานการณ์ก่อนครับถ้าว่าดีขึ้นเราก็กลับครับ
เพราะว่าลูกพี่ผมก็เขาก็ดีไงครับ
นี่ครับคุณผู้ชมมีอีกคนนึงนะครับ
คือภรรยานั้นก็ไปสวมกอดทันทีครับที่ลงมาจากรถนะฮะ
เธอบอกว่าดีใจนะครับก็เดินทางมาจากชลบุรีตั้งแต่เช้าครับ
ในการรอรับสามีแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยครับ
เดี๋ยวให้ดูภาพนะครับช่วยยกกระเป๋านะครับ
แล้วก็เนี่ยเดินยิ้มไปตลอดทางนะขณะที่บางคนครับอาการอ่อนเพลียนะ
บางคนกลับมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ทำการปฐมพยาบาลครับ
ตรวจวัดความดัน ให้น้ำเกลือพออาการดีขึ้นนะครับ
ก็คือส่วนใหญ่มาจากอาการอ่อนล้านะครับ ไม่ใช่แค่เดินทางกลับมาจากประเทศที่อยู่ไกลกับเรานะ ค่ะ
แต่ว่าผ่านนาทีเฉียดตายมาด้วยนะหลายคนอย่างที่ผมกับคุณกระเต็นได้อ่านไปนะ ใช่อืม
บางคนก็หลบซ่อนมาหลายวันด้วย ใช่ใช่นะครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขครับคุณผู้ชมครับให้ครอบครัวแรงงานไทยอพยพจากอิสราเอลชุดที่สี่
มารอรับที่อาคารศูนย์กักกันสถาบันบำราชนราดูนนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่จากทั้งกรมการกงศูนย์กระทรวงการต่างประเทศมาจากกระทรวงแรงงานนะครับ
เจ้าหน้าที่ของสถาบันบำราชนราดูลนะครับมาคัดกรองประเมินสุขภาพจิตครับ
สำหรับคนที่ต้องการรวมทั้งประสานการทำงานสิทธิประโยชน์ต่างๆที่จะได้รับนะครับ
ซึ่งแรงงานส่วนใหญ่พอกลับมาแล้วแน่นอนครับก็เดินทางกลับภูมิลำเนาในทันที นะครับอืม
ก็ยินดีด้วยนะครับที่สามารถเดินทางกลับมาประเทศไทยได้อย่างปลอดภัยทุกท่านนะครับ ค่ะ
ก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะคะที่เราได้นำเสนอตัวเลขไปว่าเขายืนยันที่จะยังทำงานอยู่ นะคะ ครับ
อิสราเอลก็ด้วยเหตุผลส่วนตัวเนี่ยนะคะของแต่ละท่านก็แตกต่างกันออกไป
แต่ว่าในส่วนของแรงงานที่ยังยืนหยัดที่จะอยู่ที่อิสราเอลเนี่ยนะคะ
วันนี้ที่บุรีรำมีอยู่ท่านหนึ่งนะคะเจ้าอาวาสก็สวดให้พรนะคะ
แรงงานไทยผ่านวีดีโอคอลค่ะซึ่งเจ้าตัวยังยืนยันอยู่ทำงานต่อ
แม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางเสียงระเบิดก็ตามค่ะ
ขวัญและกำลังใจนะคะที่พึ่งทางใจนะคะ
ก็ให้พระเนี่ยนะคะสวดให้พร
อันนี้คือเจ้าอาวาสวัดป่าอำภาวันคุณานุสรณ์ที่บุรีรำก็สวดให้พรคุณพีรพงศ์นะคะ
แรงงานไทยที่ยังคงทำงานในอิสราเอล
คือเดี๋ยวนี้ก็มีวีดีโอคอลก็ผ่านวีดีโอคอล
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัย
รวมถึงแรงงานไทยทุกคนที่ยังทำงานอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ
แล้วก็ท่านก็ให้กำลังใจทั้งแรงงานที่นู่น
แล้วก็แม่ภรรยาที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้คุณพีรพงศ์ยังปลอดภัยดี
แต่ว่าทำงานอยู่ในเมืองลานาน่าทางตอนเหนือของอิสราเอล
ซึ่งห่างจากพื้นที่สีแดงร้อยกิโล
คือเขาก็ประเมินสถานการณ์แล้วว่าก็อาจจะยังโอเคอยู่
แต่ว่าคนทางนี้นะคะคือประเมินสถานการณ์อาจจะนึกภาพไม่ออก
ก็มีความห่วงใยเพราะฉะนั้นก็เพื่อความสบายใจ
ของทั้งคนที่นู่นและคนที่นี่นะคะ
คือคุณพีรพงศ์เองก็บอกกับภรรยาบอกกับครอบครัวขอทำงานต่อ
จนกว่าทางการจะสั่งอบพยพนะคะ
ซึ่งแรงงานไทยในพื้นที่สีแดงมาขอความช่วยเหลือ
จากในจ้างของเขาสิบสองคนด้วยนะคะ
ทางด้านภรรยาบอกทุกคนก็ห่วงนะคะ
แต่ว่าสามียืนยันยังไม่กลับเพราะว่าอีกสองปีจะถึงกำหนดเดินทางกลับ
ก็ได้แต่ภาวนานะคะขอให้สามีปลอดภัยค่ะ
คุณผู้ชมครับจากเรื่องเกี่ยวกับอิสราเอลนะครับ
คือนายกบอกนะว่าต้องใช้เที่ยวบินอีกประมาณแบบสามสิบกว่าเที่ยว
นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนประสงค์จะกลับก็อย่างที่รายงานตัวเลขมาเป็น เจ็ดพัน กว่าแล้ว
จะแปดแล้วนะคะแล้วก็มากขึ้น
ครับเราก็จะได้เห็นภาพแบบนี้ในการเดินทางกลับมาอย่างต่อเนื่องนะครับ